แหมเป็นเรื่องขัดใจกันของคนสองฝั่ง
ค่ะ อยู่อู่ตรงข้ามกัน สองฝั่งถนน
ฝั่งนู้นก็มีอู่ซ่อมรถอู่หนึ่งฝั่งนี้ก็มีอีกอู่หนึ่ง
มองข้ามกันไปมามันไม่ถูกใจกัน

ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ก่อนว่าเขามีเรื่องอะไรกันนะครับ
คุณตรงไหน โอ้
ตอนแรกก็ท้ากันไปมาอยู่ดีฮะ
กล้าเปล่ากล้าเปล่านะฮะมีปัญหาอะไรเปล่า

อีกฝ่ายบอกเอาป่ะล่ะอีกฝ่ายก็เอาสิโอ้ไป
ไปมาเอาจริงเลยนะฮะเพราะว่าเนี่ยตีกันเลยนะครับ
คือในเพจเจ๊ม้อยวีพลัสโพสต์คลิปนี้
แล้วก็บอกเล่าบอกว่าเป็นเรื่องราวของกลุ่มผู้ชายที่มากัน สี่ถึงห้า คน
บุกรุกมาหน้าร้านบอกว่าลูกน้องของร้านเราไปเบิ้ลรถใส่
จากนั้นก็เถียงกันพูดถึงการเนรคุณกัน
ท้าทายกันไปมาจนเกิดการลงไม้ลงมือตะลุมบอลกัน
ในคลิปมีผู้หญิงร่วมวงด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวซอยวัดลาประดุก
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเอาคลิปนี้มาโพสต์
เอาข้อความสั้นตรงนี้มาบอกต่อกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะไม่อยากให้เกิดความรุนแรงกันในสังคมนะ
ก็ต้องไปสืบหาข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ที่อู่วิรัติเซอร์วิสนะฮะอยู่ที่ตำบลบางรัก
พัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ไปพบเจ้าของอู่ก็คือนายพิสิทธิ์

เกิดช่วงสามทุ่มของวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา

จู่มีกลุ่มวัยรุ่นฝั่งตรงข้าม

เดินข้ามถนนมาแล้วก็มาถามเขาว่า

บอกว่าแล้วคุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะครับ

บอกว่าก็ลูกน้องของนาย

ลูกน้องของนายมาเบิ้ลรถใส่แล้วมองหน้าเรา
ทีนี้ครับเจ้าของอู่ฝั่งวัยรุ่นเนี่ย
ก็กระโดดถีบนายพิสิทธิ์ทันที

อู่ฝั่งตรงข้ามชอบมาหาเรื่องเวลาเมานะฮะ
แล้วก็เธอยืนยันว่าลูกน้องของอู่เธอ

แล้วก็ได้แจ้งความไว้แล้วที่สพบางบัวทองนะครับ
ส่วนตัวลูกน้องของอู่วิรัติเนี่ยนะฮะ

ลูกน้องอายุยี่สิบกับสิบแปดปีสองคนเนี่ย
บอกว่าไม่เคยไปเบิ้ลรถใส่อีกฝั่งเลย

ทุกวันก็จะขับกลับบ้าน

อันนี้เป็นความจากฝั่งของอู่นายพิสิทธิ์ ที่เห็นในคลิป
แต่ว่าจากอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวต้องรอ
ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะให้ข้อมูลกับเราอีกทีหนึ่ง
ตำรวจสพบางบัวทองก็ลงพื้นที่เรียกทั้งสองฝ่ายไป
สอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักแล้วนะครับ